ส่วนอีกรายการที่ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดเป็นประจำอยู่แล้วในทุกสัปดาห์ก็คือ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโอ้โหคู่เอกคู่มันนี่มีเยอะเลยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้
ครับติดตามนะครับข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
เอาละครับเปิดศึกคู่เอกมวยไทยรัฐเสาร์นี้เป็นเกมแห่งการชิงไหวชิงพริบนะครับ
ระหว่างสองสุดยอดจอมฝีมือจากภาคอีสาน ยอดมงคลเมืองเสวาวัดเพลงแข้งกับหยาดฟ้าไอไลน์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์
สมมติว่าอันเนี้ยครับเป็นหยาดฟ้าเดี๋ยวผมจะเตะให้ดูนะครับผม

มาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนมุมแดงเนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัมรอบอก สามสิบสี่ นิ้วแล้วก็ช่วงแขนวัดได้ ยี่สิบเก้าจุดห้า
มุมน้ำเงินนี่อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับคู่นี้อ่อนแก่กว่ากัน สาม ปี แต่ว่าประสบการณ์มวยถือว่าไม่ห่างกัน
ช่วงแขน ยี่สิบเก้า นิ้ว ดูจากรูปร่างแล้วยอดมงคลจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ

รายนี้หลังจากแพ้กับพระจันทร์ฉายก็ไม่แพ้ใครอีกเลยนะครับ
ก็ชนะมาตลอดแล้วก็หยุดไป สองสาม เดือนครับ
มีปัญหานิดหน่อยนะครับแล้วกลับไปพักกายพักใจ
เลี้ยงลูกแล้วก็ดูเมียอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แล้วกลับมาภาคนี้ก็ปัญหาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
สุดท้ายก็กลับไปอยู่ในอ้อมอกของพี่จำนงเมืองศรีมาเหมือนเดิมครับ
รายนี้เองก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับ

รายนี้ก็ช่วงหลังฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ
แล้วก็มาสะดุดแพ้ให้กับฉลามพลันชัยในไฟต์สุดท้ายนะครับ

อย่างที่เรียนไปนะครับว่าสดขึ้นมาค่าตัวไฟล์ล่าสุดรับไว้ แปดหมื่น นะครับ

ถ้าฟอร์มดีมีโอกาสทะลุเป็นนักมวยค่าตัวเงินแสนนะครับ
เป็นมวยจังหวะฝีมือคล้ายๆกันนะครับ
ก็เป็นมวยแข้งซ้ายจัดจ้านครับ
หมัดศอกก็อันตรายเช่นกันนะครับ
สุดท้ายแล้วพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใคร
ระหว่างบุรีรัมย์กับอุบลราชธานีครับ
มวยคู่นี้ต้นๆยอดมงคล

ต้นก็มีหมัดศอกที่น่ากลัวครับ

หยาดฟ้ากดไม่หล่นไม่ไม่นับไม่น็อก
ผมคิดว่ายอดมงคลจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ยอดมงคลที่เป็นรถไฟขบวนเที่ยวสุดท้ายขอสู้เพื่อลูก หยาดฟ้า
ทำฟอร์มดีลุ้นเป็นมวยเงินแสนครับ ถือว่าถูกคู่นะครับมวยคู่นี้เกรดมวย

สไตล์การชกคล้ายคลึงอาวุธใกล้เคียง
ประสบการณ์ไม่ห่างสุดท้าย

ชนะจะกลับบุรีรำหรืออุบล

เสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน